คุณผู้ชมได้เห็นกันบ้างหรือยังกับร้านข้าวต้มปลง
คือเขาเป็นกระแสดังมากเพราะว่าเป็นร้านข้าวต้มที่เขาตกแต่งในสไตล์ของงานศพ
มีโรงศพมีคำกรอนไว้อาลัยมีพวงหลีดอุ้ยหลายคนชอบใจเลยเพราะรู้สึกว่าเออมันแปลกตาดี
คนก็แห่กันไปกินข้าวต้มร้านนี้แน่นขนาดร้านไปหมดเลย

พอดังพอมีชื่อเสียงเหมือนสปอร์ตไลท์มันส่องอะค่ะ
มันก็มีคนไปขุดไปคุยแล้วก็เอามาแฉว่า
เจ้าของร้านร้านนี้มีปัญหานะ
ทำธุรกิจกับหลายที่แล้วก็ไปช่อกงเงินเข้ามา
ตั้งแต่ร้านโทรศัพท์มือถือทำขายครีม
ตั้งแต่ร้านเนื้อย่างโพนยางคำเยอะแยะไปหมดเลย
ร้อนถึงเจ้าของร้านเลยนะคะนั่งไม่ติดต้องออกมาแจ้งความกลับค่ะ
เจ้าของร้านที่ว่าก็คือนายมณฑลทองคำนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหอยู่เนี่ยถูกคนออกมาแฉว่า
เขาโกงเงินหุ้นส่วนแบบนี้นี่ไม่ได้แล้วเขาต้องชี้แจง

เขาเคยทำธุรกิจเปิดร้านโทรศัพท์มือถือเมื่อห้าปีก่อน
แต่เปิดแล้วมันเจ๊งค่ะเขาก็แยกย้ายกันไป
แล้วมาเปิดร้านข้าวต้มโด่งดัง
พอโด่งดังปุ๊บหุ้นส่วนไอ้ร้านมือถือเนี่ยติดต่อกลับมาขอเงินคืน
ซึ่งเรื่องนี้เคลียร์จบเรียบร้อยไปแล้ว
ลงธุรกิจร่วมกันมันเจ๊งไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ผมแฟนบอกว่าเดี๋ยวผมให้จัดการให้ผมบอกเอาน้องมาทำคือเป็นร้านโทรศัพท์อะฮะลงธุรกิจร่วมกันแต่ผมให้หมดเลยมึงเดือดร้อนมาเอาตังค์กูให้แต่เมื่อเป็นข่าวปั๊บเผอิญเขาโทรมาพอดีโทรมา
ปั๊บพอเห็นพี่โอเคมันก็ไปบอก
เอ้ยพี่เขาโอเคพี่เขาใช้หนี้ผมน้องเขายังไปลงเลยว่าเออพี่เขาใช้หนี้เราแล้วนี่หว่าตั้งแต่ห้าโมงเช้าเลยครับแต่โซเชียลเขาด่า
เรื่อยเองนั่นคือใช่เรื่องจริงอะ ประเด็นได้โทรศัพท์มือถือเคลียร์แล้วนะประเด็น
ที่สองเรื่องการลงทุนทำธุรกิจขายครีมทาน่าจนเจ๊งแล้วก็หนีไป
เรื่องนี้เขาก็ชี้แจงอีกว่าเรื่องนี้ก็ไม่จริง
มีน้องที่ขายครีมมาชวนเขาลงทุนจริง

น้องไปทำกันเองแล้วก็เจ๊งกันเอง
ส่วนอีกหนึ่งกรณีค่ะเยอะนะ
เรื่องค่าเช่าที่ร้านโพนยางคำก็ยืนยันบอกว่า
ไม่ได้ค้างค่าเช่าแล้วหนีตามที่ชาวเน็ตเนี่ยไปว่าเขา
ตอนนั้นเนี่ยเขามีหุ้นส่วนกัน
แล้วเขาก็แยกจากหุ้นส่วนไปเปิดร้านใหม่
ส่วนหุ้นส่วนของเขาทำร้านเดิมต่อ
แต่ไอ้สัญญาเช่าที่เก่าเนี่ยเป็นชื่อของเขา
พอหุ้นส่วนปิดร้านเจ้าของที่เขาก็ยึดเงินประกันไปตามธรรมเนียมนะคะ
เขาก็มองว่าเรื่องมันก็น่าจะจบไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหแบบนี้ทำไมมาโจมตีกัน
ทั้งที่เรื่องทุกเรื่องที่พูดมามันจบไปแล้วแล้วก็ไม่เป็นความจริง
ก็เลยไปโรงพักสระบุรีแจ้งความดำเนินคดี
บรรดานักเลงคีย์บอร์ดนักเลงโซเชียล
ที่โพสต์เรื่องเหล่านี้ใส่เขาทั้งหมดเลย
ระวังนะคนที่ไปขุดคุยถ้าเกิดถ้าเกิดนะคุณผู้ชม
ถ้ามันไม่จริงขึ้นมาโดนแน่นอน

โดนหมินประมาทโดนพรบคอมโดนหลายอันเลยนะคะ